หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน
มีภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเรือใบขึ้นหน้าหนึ่ง
ทั้งนี้เนื่องมาจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำทีมหมวดเรือใบหลวงจิตรลดา
ชนะการแข่งขัน ทีมราชนาวี ณ อ่าวหน้าวังไกลกังวลหัวหิน
ซึ่งเป็นการแข่งขันเรือใบประเพณี
ระหว่างทีมสโมสรจิตรลดากับทีมราชนาวี
ซึ่งได้ผลัดเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพทุกปี
โดยจะจัดการแข่งขันในห้วงระยะเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ตลอดจนพระราชวงศ์ทุกพระองค์เสด็จแปรพระราชฐาน
ประทับแรมที่วังไกลกังวลหัวหิน
เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ประสบกนิกรว่า
เรือใบเป็นกีฬาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงโปรดปรานเป็นพิเศษ
เวลาที่ว่างจากพระราชกรณียกิจ
ในหลวงจะเสด็จไปทรงเรือใบ
ร่วมกับข้าราชบริพารและนายทหารเรือเป็นประจำสม่ำเสมอ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการแข่งขันเรือใบเป็นประจำ
และทรงเป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันหลายครั้ง
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พศสองพัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเรือใบประเภทโอเค
ขนาด สิบสาม ฟุต ชื่อเวก้า
จากหน้าวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน

ข้ามอ่าวไทยไปยังอ่าวสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ซึ่งมีระยะทางประมาณ หกสิบ ไมล์ทะเล
ด้วยพระองค์เองพระองค์เดียว
โดยใช้เวลาในการแล่นไปถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงเต็ม
เมื่อมาถึงได้ประทับอยู่ท่ามกลางข้าราชบริพาร
ข้าราชการทหารและครอบครัวนาวิกโยธิน
ตลอดจนผู้ที่มาเข้าเฝ้า
นายทหารและครอบครัวที่เฝ้ารับเสด็จ

บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขหรรษาและอบอุ่น
ภาพต่อมาเป็นภาพทรงชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเรือใบประเภทโอเค
ในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่
ย้อนกลับไปในช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบ
ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่
ในตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
ในการแข่งขันกีฬาเรือใบอย่างถูกต้องตามขั้นตอนเหมือนกับนักกีฬาคนอื่นๆทั่วไป
และด้วยพระปรีชาสามารถ ทรงได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย
ฉลองพระองค์ชุดวอร์มและทรงได้รับเบี้ยเลี้ยงในฐานะนักกีฬา
ทรงเข้าค่ายฝึกซ้อมตามโปรแกรมการฝึกซ้อมเช่นเดียวกับนักกีฬาคน
และทรงได้รับการทูลเกล้าถวายเหรียญรางวัลเหรียญทอง
จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้า
ซึ่งเป็นวันพิธีปิดการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่
ณสนามสุพัชลาไสยกีฬาสถานแห่งชาติ
ท่ามกลางความปลาบปลื้มปิติของพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ
และเป็นที่ประจักษ์สายตาแก่ผู้คนทั่วโลก
เราจะได้เห็นจากภาพถ่ายหลายๆครั้งจนเจนตาว่า
ทรงสร้างเรือใบด้วยพระองค์เอง

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นในด้านต่างๆ
และหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งก็คือ
การประดิษฐ์เรือใบด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์ประยุกต์โดยเฉพาะ
เรือใบมด เรือใบซูเปอร์มด และเรือใบไมโครมด
นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย เพราะเป็นเรือที่ทรงออกแบบเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ
หลังจากที่ได้เสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว ก็ทรงมีพระราชภารกิจต่างๆมากมาย
เพราะทรงตระหนักว่าประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม ย่อมต้องมีความสำคัญก่อนเสมอ
ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีเวลาทรงงานช่างเพียงเล็กน้อย
แม้จะมีพระราชภารกิจต่างๆมากมาย แต่ก็โปรดที่จะต่อเรือใบพระที่นั่งด้วยพระองค์เองจำนวนหลายลำ
และทรงทดลองแล่นเรือในสระภายในสวนจิตรลดา เนื่องจากพระองค์ทรงโปรดกีฬาเรือใบเป็นอย่างยิ่ง
โดยเรือใบฝีพระหัตถ์ลำแรกที่ทรงต่อเองเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้า
และต่อมาทรงต่อเรือใบประเภทโอเคขึ้นอีก พระราชทานชื่อว่านวฤกษ์
ซึ่งเรือนวฤกษ์นี้ทรงนำมาใช้ในการแข่งขันกีฬาเรือใบในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่

พระองค์ท่านยังทรงคิดค้นออกแบบและสร้างเรือใบขึ้นมาด้วยพระองค์เองอีกหนึ่งลำ
พระราชทานชื่อว่าเรือใบแบบมด
ทรงมีรับสั่งว่าที่ชื่อมดนั้นเพราะมันกัดเจ็บๆคันๆดี
ต่อมาทรงพัฒนาเรือแบบมดขึ้นมาใหม่ โดยได้พระราชทานชื่อว่าเรือใบแบบซุปเปอร์มด
ซึ่งได้นำมาใช้ในการแข่งขันในระดับนานาชาติที่จัดขึ้นในประเทศไทยหลายครั้ง
และเรือใบในตระกูลมดนี้ลำสุดท้ายที่ทรงออกแบบคือเรือใบแบบไมโครมด
ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักแล่นเรือใบทั้งหลาย
จากความสนพระทัยในกีฬาเรือใบจะเห็นว่า
พระองค์ทรงมีความมุ่งมั่นอุตสาหะ
และทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความเป็นนักกีฬาอยู่ในพระองค์สูงมาก
คือมีความอดทน พยายาม กล้าหาญ รู้แพ้รู้ชนะ
ไม่เพียงแต่ทรงพระปรีชาสามารถ
แต่ยังทรงส่งเสริมให้ประชาชนเห็นคุณค่าของกีฬา
ดังพระราชดำรัสที่ว่า
การกีฬานั้นนับเป็นอุปกรณ์การศึกษาที่สำคัญยิ่ง
เพราะเป็นการกล่อมเกลาให้เด็กมีจิตใจอดทน
กล้าหาญรู้แพ้รู้ชนะ
ปลูกฝังพลานามัยให้แข็งแรง
เป็นปัจจัยส่งเสริมให้เด็กเป็นผู้มีสมรรถภาพ
ทั้งในทางจิตใจและร่างกาย
เป็นผลสืบเนื่องไปถึงการเป็นพลเมืองของชาติ
อันเป็นยอดแห่งความปรารถนา
พระราชดำรัสนี้แสดงให้เห็นถึงพระราชปณิธาน
ในเรื่องการส่งเสริมการกีฬาว่าเป็นสิ่งจำเป็น
และเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาบุคคลและประเทศชาติ
จึงทรงส่งเสริมการกีฬาทุกประเภท
พร้อมทั้งทรงกีฬาด้วยพระองค์เองมากมายหลายประเภท
เพราะเมื่อย้อนกลับไปดูพระราชจริยวัตรในด้านการกีฬา
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นจะพบว่า
ทรงโปรดการกีฬามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์

ศึกษาข้อมูลของกีฬาแต่ละประเภทอย่างละเอียด
และทรงฝึกฝนจนปฏิบัติได้ดี
นับเป็นแบบอย่างของนักกีฬาที่ดี
เป็นที่เห็นได้ชัดว่ากีฬาที่ทรงโปรด
มักเป็นกีฬาที่ไม่ได้ใช้แต่พละกำลังเพียงอย่างเดียว
คือต้องอาศัยความรู้รอบตัวและเทคนิคไหวพริบ
ผนวกกับความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในกีฬานั้นๆ
ทรงเคารพกติกาการกีฬาที่ทรงเล่น
และมักทรงเน้นย้ำให้นักกีฬาทั้งหลายมีวินัยตลอดเวลา
ทรงให้ความสำคัญต่อการฝึกซ้อมเป็นอันมาก
ทรงสนพระทัยกีฬาที่มีโอกาสได้ฝึกซ้อม
ด้วยทรงเห็นว่าการจะเป็นนักกีฬาที่ดีนั้น
ต้องให้ความสนใจในการฝึกซ้อม
เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการปรับปรุงตนเอง

ถ้านักกีฬาคนใดไม่ฝึกซ้อม
ก็จะเป็นนักกีฬาที่ดีไม่ได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ
แก่วงการกีฬาของชาติอย่างสม่ำเสมอ
นอกเหนือจากการเอาพระทัยใส่และทรงอุปถัมภ์การกีฬาหลายประเภทแล้ว
ยังปรากฏพระราชกรณียกิจหลายประการ
อันเป็นคุณประโยชน์และเป็นสิริมงคลอันสูงยิ่ง
แก่วงการกีฬาและนักกีฬาชาวไทยมาชั่วกาลนาน
อันได้แก่การพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่นักกีฬา
และผู้บำเพ็ญคุณประโยชน์ต่อการกีฬา
นักกีฬาทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงและเกียรติประวัติแก่ประเทศชาติ
ที่เราได้เคยเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์
หรือจะเป็นเรื่องพระราชทานทุนนักกีฬา
พระราชทานไฟพระฤกษ์ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาครั้งสำคัญสำคัญ

และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พระราชทานแก่วงการกีฬา
ได้สร้างคุณูปการต่างๆมากมายเป็นที่ประจักษ์แจ้ง
จนทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม

จากนานาประเทศมากมาย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องใน
วงการกีฬาเป็นอย่างยิ่ง และนับเป็นแบบอย่างนักกีฬาที่ดี